มาดูผลงานของน้องเมรัชนกอินทนนท์กันหน่อยนะครับ
ถือว่าเธอยอดเยี่ยมมากกับการคว้าแชมป์ที่สองในปีนี้ครับ
เป็นแบตมินตันรายการใหญ่ที่อินเดียครับ
กรุงนิวเดลีอินเดียโอเพ่นระดับ World Tour Super นะครับ
ซุปเปอร์หนึ่งร้อย ก็ ซุปเปอร์หนึ่งพันนะครับ
เป็นรายการใหญ่หญิงเดี่ยวใน ใน ร อบชิง นะครับ น้องเม ย์ That was good. So twenty-one
รัชนกอินทนนท์มือแปดของโลกชาวไทยพบกับเหอปิงเจียวมือเจ็ดของโลกจากจีน
สถิติในการเจอกันก่อนอันนี้สี่ครั้งเหอปิงเจียวนะครับชนะทั้งหมด
แต่ว่าครั้งนี้น้องเมย์ชนะนะครับกลับมาเข้าฟอร์มครับ
ชนะไปสองต่อศูนย์เกมเลยครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้าและ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ
คว้าแชมป์ไปครองแล้วก็ถือเป็นนักแบตหญิงคนแรก
เป็นสมัยที่สาม ต่อ จา กปี สองพันสิบ สาม แล้ว ก็ปี สองพันสิบ Missed it. One game all.
โดยรัชนกนั้นรับเงินรางวัลไปประมาณ แปดแสน สามหมื่น สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ That's better.